ก่อนวันหมั้นก่อนวันนั้นวันนี้ก่อนวันที่เราจะแต่งก็ก็ดีใจค่ะ อย่างวันนี้ก็ได้มาร่วมงานนะคะ แล้วก็ร่วมลงคอร์สเจ้าสาวค่ะ
ก็ต้องต้องก่อนอยู่แล้วเนาะค่ะต้องน้ำพริกใช่

ให้มันมันดูดีกว่าปกติเนาะแล้วก็อยาก
มากในการที่มาช่วยดูแลอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ขอโทษด้วยที่อ่าบางบาง บางท่านที่อยากจะช่วยแต่ว่า
เราเข้าไม่ถึง ขอย้อนไป moment ตอน อืม ย้อนกลับไปวันนั้นพี่แมนเตรียมตัวยังไงบ้างครับผมกับ
ด้วยนะครับแล้วก็แล้วก็ไม่รู้จะทำไงผมก็ได้ที่ปรึกษานี่แหละ
นี้เหล่านี้ ไม่คิดว่าจริงๆแล้วพี่แมนตั้งใจจะต้องบอกอันนี้แล้วแต่เราลืมเหรอคะ ไม่ได้ลืมฮะผมเนี่ยคุยเรื่องนี้

ผมเป็นคนที่อยากทำอะไรผมทำ ไม่ไม่ก็คือเตรียมตัวซื้อ

จะไปญี่ปุ่นร้อนเหนื่อยถึงว่าจะหลัง หลังออกรายการเทนไฟ
ดีเลยค่ะ คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยคือวันนั้นอะเราไม่คิดเลยเพราะว่าเราไปทำงานมาซึ่งมันก็เสร็จเย็นมาก เราไม่นึกเลยว่า ว่าวันนั้นเนี่ยจะเป็นวันที่ ที่มันจะมีการคุกเข่าสุดท้ายเกิดขึ้นเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย
คนเข้าใจว่าเหมือนเออรู้ล่วงหน้า เอาจริงๆแล้วอะคือดูจากภาพอะเหมือนโฮสติกแต่ว่าเอาจริงๆแล้วคือใบเตย
เพิ่งเข้าใจเลยว่าตอนนั้นเนี่ยเราไม่ได้มี moment ที่ ที่เขาเรียกว่าจะแบบต้องแบบอึ้งหรือว่าคือเราเอ๋อไปมากกว่าคือช็อตไปเลย
แล้วคืออย่างที่ไม่นึกเลยคือไม่นึกว่าพี่แมนจะเตรียมงานเตรียมคน มา
ได้แบบขนาดนี้โดยเฉพาะทีมทีม Box Wedding อะค่ะเราเราไม่นึกว่า
ตัวเขาเองเนี่ยเรารู้แล้วว่าแฟนเราเนี่ยไม่มีอะไรอย่างนี้เลยในชีวิตไม่มีการเซอร์ไพรส์ไม่มี
ความโรแมนติกใดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็เขาก็คงได้ผู้ช่วยที่ดีมากๆ
แต่ว่าคือเราก็รู้ระดับหนึ่งว่า

เจ็บเข่ามากครับ เป็นหิน

เราไม่นึกเลยจริงๆแล้วว่า ว่ามันจะมีโมเมนต์นี้จากเขาในชีวิต
คือก่อนหน้าสองสามเดือนที่ผ่านมาที่เราคุยกันเรื่องแต่งงานเนี่ยเราไม่รู้เลย
นี้ในชีวิตอะเพราะว่าเคยไปดูดวงมาความรัก
ไม่เคยผิดหวังเลยหมอดูบอก ทุกอย่างเกิดขึ้นพอตลอด แล้ววันนี้พอมันสมหวังมันก็เลยแบบ ดีใจมาก
ทุกคนที่อยู่ในงานเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าเราแบบร้องไห้ร้องไห้ตลอดเวลา
พี่แมนพูดอะไรบ้างครับตอน โอ้โหน้อยมากเลยอะ คือจำได้ว่าบอกว่าเป็นภรรยาบ้านะ แค่นี้เลย จำได้ไหมจำได้ไหม แ คำนี้คือแบบจากรองมาแล้วพี่แมน ผมว่าผมว่าผมผมผมกับเขาอะ

พูดที่อยากจะสื่อไปคือมันคือกาลเวลา
คือเราตั้งแต่คบกันมา

เตยแต่งงานพี่แมน อยากให้ใบเตยอะเลิกช้อปปิ้ง
คือเขาอยากให้ใบเตยอะครับ เขาเรียกว่าอะไรอะ

แต่ว่าผมก็มีสิ่งสิ่งหนึ่งที่ต้องรับผิดชอบ

ใจเขาจะเปลี่ยนไปอีกคนหนึ่งได้เพราะว่ารู้จักผู้หญิงคนนี้แม่เขาก็คือพูดกับกับพี่ตลอดตลอดจนมันปี
สุดท้ายก่อนของปีที่แล้วเขาก็ยังเดินมาหาอีก
งาน แต่งงานได้แล้วนะลูกแบบอยากให้แต่งผมก็เลยรู้สึกว่าผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งแบบ
พูดกับเราแบบนี้แล้วโดยเฉพาะเป็นแม่เขาอะมัน
ใหญ่ มันไม่ใช่เป็นการพูดเล่น เรา
เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็คงพร้อมแล้วล่ะแล้วพ่อแม่
อายุเราการคบกันมาทุกอย่าง

เลือกโซนอะไร

แต่ว่าเหมือนเขาเขาฝากสิ่งสำคัญไว้

มั่นคงการมีโฟกัส

เพราะว่า คือคือเอาจริงแล้วเนี่ยปีนี้เป็นปีที่ลงทุน
มีอะไรที่ข้างค้างใดๆเลยนะคะแล้วก็
แล้วความจริงเนี่ยมีจะมี

เราก็เลยรู้สึกว่าอะโอเคไหนๆก็ ว่างแล้ว
ในช่วงหลัง สิบ ปีหลังจากนี้

เต็มที่กับชีวิตตรงนี้ไปเลยละกันใช่ค่ะ เออเลิกค่ะ

อ่าเรื่องแต่งนะคะ

เป็นคนดูให้เราทั้งสองคน

สี่วันที่เราเลือกนะคะ
ซึ่งเมย์จะบอกรายละเอียดว่าเอ่อ
ก็จะบอกว่าคือในการกำหนดวันของของทุกคนที่ดูให้เราเนี่ย
มีช่างหน้าช่างผม คนทำชุดแต่งงานทั้งหมด
ซึ่งทุกฝ่ายนะคะต้องมีวันที่ตรงกันทั้งหมด
รอมาตลอดเนี่ยเพราะว่าเราเขาเรียกว่าเราต้องเลือกวันที่
ที่ดีที่สุด ดีที่สุดในที่นี้คือทุกคนต้องพร้อมใจ
เราเป็นลูกสาวช่างแต่งหน้าเกือบทั้งประเทศ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราไม่อยากให้มีดราม่าตรงนี้
ซึ่งซึ่งหลังจากนี้ไม่รู้แหละมีหรือเปล่านะคะเรา
ก็ต้องแจกแจงช่างต้องแจกแจงคนทำ wedding
ให้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นชุดหมั้นชุดแต่งชุดสมรสพระราชทานชุด
คือเราต้องดูวันตรงนี้อย่างดีมากๆ
สุดค่ะมันเลยได้ลงตัว สรุปสรุปแล้ววัน
แต่ว่า มันเป็นวันดีมากนะครับ วันเสาร์ที่ห้า
อย่างแรกเนี่ยที่เลือกไว้เนี่ยนะคะที่ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไร
เป็นเพราะว่า เป็นเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ลงตัวช่างแต่งหน้าทุกคนว่างนะคะ
เขาว่างวันนี้ แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยก็คือเขาเรียกว่าคน decorate งาน
หมดที่เราว่างวันนี้คือจริงๆอะสี่วันที่คัดเลือกมาเนี่ยเป็นวันดีทั้งหมด
อีกวันเนี่ยเขาเรียกว่า คนทำชุดคนที่ทำชุดให้เราทั้งหมด
มาคุยกันทำการ์ดแบบนี้มันจะทำให้เรา
ทุกอย่างไม่ได้มาพูดกันไปทำการแบบนี้มันจะทำให้เราก็จัดผล

ไม่เลยค่ะ คือคืออย่างที่บอก
เรามีโฟกัสชัดเจนอยู่แล้วว่า

เราเริ่มแบบว่าเปิดตัวไปเลยว่าจะมาควงตัวภรรยา
น้อง

พร้อมก่อนตอบเลย
ชัดเจนไหมคะเตย ชัดเจนนะคะ เอาแบบตลกด้วยนะ ตอนนี้

ต่างๆคือเขาก็ไม่มีคนด่าเราเลยนะทั้งที่แบบ
ท้องมันก็ดีหลังจากเนี้ยแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ท้องครับ แต่ ว่า ใช่ ค่ะเราวางแผนกันหลังจากแต่งอยู่ แล้ว ไม่แต่ พี่แมนกับไปเจอพูดทำไมถึงต้องรีบขนาดนี้แค่เดือนกว่า มันเป็น ฤกษ์ที่ดี
ความจริงมนุษย์เนี่ยถ้าเรามั่นใจในความรักมากพอสมควร

หมายความว่าสามตุลานี่คือตั้งใจแบบว่าลุยเลย นี่เลยคน ก็จะลุยตั้งแต่วันนี้เลย ไม่หมายถึงว่าลุยหาชื่อ แทน อุ้ย อ๋ อโอเค เตยแล้วครับพร้อมไหม ที่อยาก

ผู้ชายแบบพี่ เคยไหวไหมคะอยากสองคน
ค่ะก็ไหวแต่ว่าก็จะบอกเขาตลอดว่าว่าอย่า
การเกรงเพศก็ให้ออกมาเพศไหนก็ให้

ใจว่าแบบ ช่วย ไม่เลยครับ

โครโมโซมที่แข็งแรงที่สุด จะเป็นผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้ เพราะฉะนั้นก็ perfect ทั้งสองคน
ไปขอสัมภาษณ์มาเลย
ก็มีหมายถึงว่าปรึกษาแพทย์คร่าวๆค่ะในเรื่องแบบว่าคือเราอะเป็นอะไรอะไรละกันแบบทำแฝดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเราก็อยาก
ว่าเราแข็งแรงพอที่จะทำตรงนี้ไหม

เลือกสี อย่างใบเตยจะเปลี่ยนไปเยอะขนาดไหนเพราะว่าพี่แมนพี่แมนแล้วก็แม่เราคาดหวังว่าอยากเปลี่ยนเป็นแม่บ้านนู่นนี่นั่นเราตั้งใจตั้งเป้าขนาดไหน เอาจริงๆก็พร้อมเปลี่ยนนะคะจริงๆก็อยากหยุดทำงาน เพราะว่า

กันเขาก็ร้องไห้เขาก็บอกว่า
แล้ว คุณแม่ควรจะให้ตัวเองบ้าง

เขาอาจจะต้องเป็นแม่บ้านนะผมก็ไม่ได้
นั้นหรอกแต่ว่าอย่างผัดเผ็ดใบเตยอะค่ะมันมัน
ต้องเขาเรียกว่า เอ่อ เซ็กซี่ได้น้อยลงกว่าเดิมอยู่แล้วหมายถึงใน

เดิมอะพี่น่าจะเข้าใจ feel แล้วก็แล้วก็ด้วยเรื่องของเราคงคัดกรองงานมากขึ้น
คือถ้าต้องถ้าต้องแบบแต่งแล้วเราเราพร้อมด้วยเรายังมั่นใจแล้วเรามีน้องด้วย
ก็คงจะจะดีออกไปเยอะค่ะแต่ว่า
ถ้าเอ่อแต่งงานเสร็จยังไม่ได้มีอะไรเราก็ยังรับงานแต่ก็คงจะคัดกรอง

จากการตลาด
ถ้าสมมติว่าแต่งงานเสร็จมีน้องเนี่ยเรา

ใช่ค่ะ
ไม่มีเรื่องครอบครัว

ขอบคุณค่ะ